คุณผู้ชมครับหลายท่านได้ยินประโยคที่ว่างดเหล้าเข้าพรรษากันมานานแล้วนะครับ
เพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติตามศีลห้านั่นก็คือเรื่องของสุราเมริยะนั่นเอง
แต่สิ่งที่จะเห็นเป็นรูปธรรมในเรื่องของการงดเหล้าช่วงเข้าพรรษาและงดเหล้าให้ยาวขึ้นมาหน่อยให้ตับเนี่ยฟื้นตัวได้นะครับ
เราจะมาพูดคุยกับทางด้านของ รองผู้จัดการกองทุนสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะครับ
ที่จะมาพูดคุยเรื่องนี้ดรนายแพทย์บัณฑิตสอนภัยศาลสวัสดีครับ

จากได้ปฏิบัติตามศีลแล้วยังได้เรื่องสุขภาพอย่างแท้จริง
วันนี้สสมีความเป็นห่วงเรื่องนี้และจะมาพูดคุยเรื่องของตับของเรา

ตับมีอันเดียวเสียแล้วเสียเลย

ไตเนี่ยยังมีสองข้างเสียไปข้างอีกข้างยังทำงานได้
อดมีสองข้างเสียไปข้างข้างยังทำงานได้

แต่ฟื้นตัวขึ้นมาได้ไหม

เพราะว่าสสมีโครงการพักดื่มเท่ากับพักตับเท่ากับตับฟื้นฟู

ดังนั้นท่านรองให้ความสำคัญกับเรื่องของตับให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันก่อนฮะ

คือตับจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ใช้ทั้งอันนะครับ
มันมีใช้หนึ่งในสี่แล้วก็สำรองสามในสี่
ตอนที่มันเสียเนี่ยมันค่อยเสียเลยเรายังทำงานได้
แต่ถ้ามันเลยมาเยอะแล้วมันจะกลับไม่ได้

ใช่ครับแต่ทีนี้เนี่ยเวลาตับเนี่ยมันจะมีเซลล์ที่ตายแล้ว
เซลล์ที่สลบอยู่และเซลล์ปกติ

เซลล์สลบเนี่ยก็คือเวลาเราดื่มเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันเหมือนผ้าเราถูพื้นเนี่ย

เพราะฉะนั้นเซลล์ที่สลบเนี่ยถ้าหยุดเราหยุดดื่มพักหนึ่งที่ยาวนานพอเนี่ย
ตับมันจะฟื้นขึ้นมาปกติ นะครับ

ใช่ครับ แล้วมันก็ยังมีการสร้างเซลล์ทดแทน นะครับครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเราหยุดดื่มปุ๊บจำนวนตายมันน้อยลง

เพราะฉะนั้นสามเดือนจะทำให้ตับมันกลับมาได้
ที่สลบไปฟื้นมาได้แต่ต้องอยู่ในช่วงระยะเวลาที่เหมาะสม
ที่เหมาะสมเรามีงานวิจัยที่จังหวัดน่านนะครับ
คุณหมอท่านหนึ่งได้ทำไว้เจาะเลือดตอนก่อนเข้าพรรษา

ปกติเนี่ยค่าเอนไซม์ตับเนี่ยมันจะไม่เกินประมาณ สี่สิบ หน่วย ครับ
คนนี้เขาจะเกินไปร้อยกว่า แต่พอหยุดสามเดือนมาเจาะตอนออกพรรษาเนี่ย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
เรื่องของระยะเวลานี้สำคัญอย่างไรฮะท่านรองย้ำกันอีกที
ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราตากผ้าแป๊บเดียว ยังไม่ทันแห้งแล้วเรามาเช็ดอีก ครับ
เราก็รู้สึกว่ามันหยุดมาแล้ววันหนึ่งสองวันมันไม่เห็นแห้งเลย ตับไม่ได้ฟื้นฟู ครับ
แต่พอเราหยุดสามเดือนผ้ามันแห้งสนิทเราถึงจะเชื่อศรัทธามันว่า
เออนี่แหละมันฟื้นฟูได้ เพราะฉะนั้นถ้าหยุดสั้นไปอ๋อ
มันยังกลับคืนไม่ดีพอ
บางคนตั้งใจฮะงดเหล้าเข้าพรรษาเอาสักวันเข้าพรรษาแล้วกันได้

และที่ฟื้นตัวขึ้นมาได้และเขาจะทำงานได้ตามปกติไหมครับ

นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะเยอะไม่เยอะแค่ไหนขอให้เราทำให้มันดีขึ้นมากว่าเดิม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน
ไม่ต้องไปกังวลว่าเราต้องดีที่สุดถึงจะทำ
ถ้าไม่ดีขนาดนั้นเราไม่ทำอย่าไปคิดอย่างนั้น
คือเราคิดว่าถ้าเราทำเนี่ยเรายังไงมันดีขึ้นกว่าที่เราเคยเป็น

อย่าปล่อยให้มันเสียไปเลยอย่าปล่อยให้มันตายไปเลย
เหมือนที่โฆษณาของสสสเมื่อสักครู่นี้โอ้ชกกันใหญ่เลย ใช่ครับ
จะเห็นว่าในนวมเนี่ยเดือนที่หนึ่งมันจะค่อยดีขึ้น
เดือนที่สองจะดีขึ้นจนเดือนที่สามก็จะกลับมา
ใกล้เคียงกับปกติที่สุดนะครับครับ
เหตุใดสสถึงรณรงค์ในเรื่องนี้ในปีนี้ครับ

เพราะว่าผลเสียของสุรามันเยอะมาก

มีการวิจัยว่าเทียบบุรีเหล้าอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ
เหล้าเนี่ยทำในผู้ชายนะครับ

ไปทำงานไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับ

ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาสทำให้เกิดการข่มขืน
พวกนี้ทุกอย่างเกิดจากสุราทั้งนั้น
ถ้าเราหยุดเราได้สุขภาพดีขึ้น

รณรงค์มาตลอดแล้วก็ปีนี้ก็เข้มข้นขึ้นเนี่ย

เราเนี่ยทำได้เฉพาะพื้นที่ที่เราทำงานด้วยนะครับ
หวังว่าภาครัฐถ้าเห็นด้วย

อันที่หนึ่งเราจะจัดกิจกรรมวันบวชใจ
ในวันเข้าพรรษาในพื้นที่จะไปวัดกัน

อันที่สองก็คือจะทำกิจกรรมตลอดช่วงพรรษา
ชวนให้คนงดเหล้ามีอะไรทำ
เพราะว่างานวิจัยพบว่าเขาก็อยากงดเข้าพรรษา
แต่ว่าไม่มีอะไรทำก็เลยไปดื่มเหล้า

อันที่สามจะมีการจัดกิจกรรมเชิดชู คนหัวใจเพชร
โทษนะครับเราเรียกคนหัวใจเพชรคือคนที่งดครบพรรษาเนี่ย

ครับ พอจะหินเสร็จแล้วพอกิจกรรมที่ สี่ ก็คือว่า
เราจะตั้งชมรมคนหัวใจเพชรคนที่เลิกดื่มได้ตลอดชีวิตนะครับ
ตอนวันออกพรรษาตั้งกิจกรรมชมรมเชิดชูคนหัวใจหินสำคัญมาก
เพราะว่าจะมีการจัดนัดกันว่างดให้ครบนะแล้วมาเจอกันที่วัด
จะมีการมอบประกาศนียบัตรเอาครอบครัวมาชื่นชม
บอกว่าขอบคุณมากเขามีความสุขยังไงที่คนนี้เลิกเล่าได้
ทั้งหมด สี่ กิจกรรมเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยงดได้ตลอดพรรษา
ต่อยอดจากหัวใจหินให้กลายเป็นหัวใจเพชรต่อไป
ก็ต้องถามว่าท่านจะมีวิธีการในการเชิญชวนประชาชนอย่างไร
บางครั้งเนี่ยเราไม่เห็นหรอกว่าตับมันอยู่ข้างในมันเสียไปแล้ว เราก็อืมก็เฉยๆกับกับเขานะฮะดังนั้นสสสอยากจะเชิญชวนประชาชน
ตัวคนดื่มเองอยากให้หยุดในช่วงสามเดือนนี้

หยุดสนิทไม่ได้ก็ลดลงนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะทำได้
คนที่ติดสุราเท่านั้นนะครับที่ควรจะปรึกษาเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
รวมไปถึงปรึกษา หนึ่งสี่หนึ่งสาม เป็นสายด่วน

เขาจะอธิบายว่าควรจะปฏิบัติตัวยังไง
คนในครอบครัวนะครับให้กำลังใจ
อย่าไปอย่าไปเหมือนต่อว่าคาดคัน
บอกเธอนี่ไปนั่นได้แล้วพูดจานุ่มนวล
บอกว่าถ้าเธอเลิกได้เนี่ยฉันจะมีความสุขลูกจะมีความสุข

ใช่ครับพูดจาได้ทางด้านบวกนะครับ
อันนี้จะทำให้นั่นเลิกได้แล้วก็ผู้นำชุมชนมีผลมาก

เพราะว่าถ้าผู้นำชุมชนชวนเลิก

แล้วที่สำคัญก็คือมันจะมีกิจกรรมสังสรรค์
ในชุมชนที่จะมีงานเลี้ยงสุรา
ชุมชนที่เราทำงานด้วยปรากฏว่า
ผู้นำชุมชนจะบอกว่าช่วงนี้งด
นะครับก็จะไม่มีคนไปชวนคนที่พยายามจะเลิกในช่วงพรรษานี้มาดื่ม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเกิดประโยชน์มากนะครับ

มาเจอกันแล้วก็กิจกรรมใหม่อย่างที่สสบอก
มีกิจกรรมที่เราทดลองและทำนะครับ
มีเช่นออกกำลังกายแข่งกีฬากันมาแข่งพายเรือ

ทำกับข้าวขายมาทำเหล็กดัดปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้นะครับ

ก็เลยเข้าสู่วงจรที่เห็นผลดีต่างนะครับ
สั้นๆ ตรงนี้สุดท้ายฮะสสสฮะอยากให้คุณผู้ชมเห็นความสำคัญของ
ตับอวัยวะหนึ่งของร่างกายยังไงฮะ ครับ
ก็ตับมีชิ้นเดียวในร่างกายนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนมีของรักของห่วง
เช่นแก้วสวยหรือว่าโทรศัพท์หรืออะไรก็ตาม

ตับนี่คือหนึ่งอวัยวะ ที่เราต้องรักษา ครับ
เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนให้ช่วยกันดูแลตับดูแลชีวิตตัวเอง
แล้วก็ทำให้เรามีความสุขและคนรอบข้างเรามีความสุขไปด้วย
นี่แหละครับพักดื่มเท่ากับพักตับ
เท่ากับตับฟื้นฟูนะฮะโครงการบรณรงค์ของสสสสำนักงานกองทุน
สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะฮะ

ที่ปรึกษาเรื่องของการเลิกสุรานั่นเองนะครับ
งดเหล้าให้ครบพรรษาโดยสสบอกแบบนี้นะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับท่านรองผู้จัดการกองทุนสสนะฮะ
ดรนายแพทย์บัณฑิตสอนภัยศาลขอบคุณมากครับ

บอกบุญบอกต่อเพื่อสุขภาพที่ดีของท่านนะครับ